ของยุคลุงตู่ฮะยุคลุงตู่เนี่ยขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขายไม่ค่อยดีฮะ
ดังนั้นเลยต้องมีการจัดโปรโมชั่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุดเฟี้ยวชามละบาทเดียว
เป็นก๋วยเตี๋ยวยุคลุงตู่ขายฮะชามละบาทเดียวเหรอ
อันนี้ครบบาท ครบบาท ครบบาทไหม
วันก่อนไม่เต็มบาท รอบนี้เต็มบาทฮะไม่เต็มบาท
มีทั้งเส้นมีทั้งหมูมีทั้งลูกชงลูกชิ้น
ครบถ้วนเลยในชามละบาทเดียวเหตุการณ์นี้เนี่ย
อยู่ที่ร้านร้านของเจ๊แก้วฮะเขมจิราอรุณพร
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้ร้านตรงนี้เนี่ย
โดยปกติถ้าเป็นเป็นถ้วยชามปกติเนี่ยสามสิบ สี่สิบ
แต่ว่ารอบนี้ยุคลุงตู่พูดงี้ เหรอ ยุคลุง ตู่เศรษฐกิจมันค่อนข้างฝืดเคือง ยุคลุง ตู่
ดังนั้นร้านก็เลยจัดโปรโมชั่นสุดเฟี้ยว
ก๋วยเตี๋ยวบาทเดียวต่อชามเดี๋ยวฟังจากเจ้าของร้าน

แนวคิดของทางร้านก็คือช่วงนี้มันเป็นเศรษฐกิจ

อะไรก็ขึ้นไข่ก็ขึ้นหมูก็ขึ้นเนื้อก็ขึ้น
แต่ว่าเราอยากจะให้ ลูกค้ามาได้ทาน ได้ชิม
ในราคาที่ว่าลดต้นทุนของแต่ละครอบครัว
บางทีก็อาจจะมีเด็กมาสี่สิบบาท
บางท่านก็ถ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วมันจะลดต้นทุนลงถ้วยหนึ่งของเด็ก
เด็กน้อยบางทีก็คืออาจจะทานแค่สองถ้วย
จากสี่สิบก็เหลืออยู่สองบาทแค่นี้
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต่างคนก็ต้องต่างช่วยกัน
ถ้าเด็กทานเนี่ยสองชามก็น่าจะอิ่ม
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะประมาณสักสี่ชามขึ้นไป

หลักชามไม่ได้ฮะต้องเป็นหลักสิบชามขึ้นไป ค่ะ

แล้วไม่ต้องปรุงเลยฮะสดปราบเข้าไปเลย
ร้านนี้คือร้านก้าวต่อก๋วยเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้
อยู่ที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม

เปิดแล้วเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งช่วงเย็น
สนใจก็โทรสอบถามไปได้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวสุดเฟี้ยวยุคลุงตู่ชามละบาทเดียวครับ ค่ะ